คุณผู้ชมคะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคนคลุ้มคลั่งอลวาดเนี่ย
เยอะมากเยอะจนน่าตกใจไม่ว่าจะด้วยจากความเมาหรือว่าอาการป่วยทางจิตทางประสาท
มาดูเรื่องนี้กันก่อนที่กรุงเทพแถวประชาอุทิศมีคุณลุงช่างทาสีคนหนึ่งอะนะคะ
เดินข้ามสะพานลอยประชาอุทิศเพื่อที่จะกลับบ้าน
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
มาถึงทั้งขวดทั้งมีดเอาขวดฟาดลุงแกเอามีดฟันแขนแก
แกได้รับบาดเจ็บเลือดอาบเลยเนี่ยแล้วเจ็บเยอะนะคะไม่ใช่เจ็บน้อยนะคะ
ลุงแกงงมากอยู่ดีเดินกลับบ้านแล้วต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้เนี่ยเหรอ
แล้วใครจะรับผิดชอบ นี่ค่ะ ตำรวจสนราชบุรณะชุดกู้ชีพไปช่วยเหลือนะคะ ดูสิ
นายสุรศักดิ์ป้านสวัสดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นช่างทาสี
เลือดโชคอย่างที่เห็นที่หน้าที่หัวที่แขน
ปฐมพยาบาลกันก่อนนะคะแล้วก็ต้องส่งโรงพยาบาลกันต่อ
คนเจ็บบอกว่าเดินข้ามสะพานลอยหน้าปรายศนีย์ประชาอุทิศกำลังกลับบ้าน
มีผู้ชายคนนึงก็เดินผ่านก็ไม่ได้สนใจ
แต่ผู้ชายคนนี้วิ่งตรงพุ่งหาแกเลยทั้งขวดทั้งมีดมาเลย
ทั้งตีทั้งฟันใส่งงเลยค่ะครับ
ผู้ชายคนนั้นคือใครแล้วมาทำร้ายกันทำไม

คือตัวคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบ
ถูกควบคุมตัวแล้วก็นำไปสอบปากคำที่โรงพัก
คนเจ็บก็ถูกส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์ ครับ

แต่คำถามคืออย่างที่ชาวบ้านให้ข้อมูลกับเราอะค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ว่าชายที่ก่อเหตุคนนี้เป็นคนสติไม่ดีแล้วก็อยู่แถวนั้น
แล้วก็ก่อเหตุบ่อยคอยดักทำร้ายคนเดินข้ามสะพานลอย

หมายความว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือคนในพื้นที่เจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้
ก็ต้องก็ต้องทำอะไรสักอย่างไม่ใช่ปล่อยไว้
คือบางทีมันก็มันก็เลี่ยงไม่ได้ถ้าเกิดว่าโอ้โหชาวบ้านเขาต้องข้ามสะพานลอย
จะให้ทำยังไงใช่ไหมใช่ พี่อุ๋ยหรือว่าถ้าเกิดแล้วญาติพี่น้องของผู้ชายคนนั้น

ก็คือคนเร่ร่อนคนไร้บ้านใช่ไหมคนสติไม่ดีที่แบบโอ้โหมันก็ยังเห็นอยู่
ซึ่งหลายที่ก็มีอาการอย่างนี้คลุมคลั่งแบบนี้แล้วก็ไปทำร้ายชาวบ้าน
ถ้าพี่อุ๋ยได้สัมภาษณ์ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าฝากถามนิดนึงเนาะเรื่องนี้เนาะ ต้อง
ต้องฝากความหวังไว้ที่ผู้ว่ากรทมคนใหม่นะมันยังเป็นปัญหาอยู่นะในเรื่องนี้นะ